ข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยนะครับกับประเด็นที่มีการโจมตีคุณฟลุ๊กนะครับ
ธนวัฒนิติกัญจนาซึ่งก็เป็นผู้จัดการทีมนะครับ
ของทางราชบุรีนะครับที่มีคำว่า H ของ Head Coach มาอีกแล้วนะครับ
คุณฟุ๊กก็มีการแก้ข่าวเรื่องนี้แล้วก็มีความพร้อมของทางบุรีรำ
ที่จะลงเล่นกับเซโซโอซาก้าด้วยครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ
มีประเด็นเรื่องของคริสเตียนซีเก้นะครับที่ยุติบทบาทการทำหน้าที่กุญสือของราชบุรีนะครับ
แล้วก็บอกว่าถูกแทรกแซงการทำงานและไม่ได้จัดตัวผู้เล่นลงสนามด้วยตัวเอง
ก่อนที่สโมสรนั้นจะแก้ข่าวว่าอดีตแบ็กซ้ายทีมชาติเยอรมนีอ้างว่าภรรยาใช้ชีวิตที่ราชบุรีไม่ได้ก็ต้องกลับบ้านด่วน
แต่สุดท้ายนะครับไปอยู่โรงแรมในกรุงเทพโดยไม่สนใจงานเปิดตัวของสโมสร
ก่อนจะติดต่อกลับมานะครับบอกว่าขอคุมทีมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจแยกทางกันในที่สุดครับ
ล่าสุดครับมีภาพในโลกโซเชียลมีเดียนะครับว่าคุณธนวัฒน์
นั่งกอดอกบนมานั่งในเกมไทยลีกที่เปิดบ้านแพ้ให้กับแบงคอกยูเนเต็ดหนึ่งต่อสอง
ก็เลยถูกตั้งข้อสังเกตนะครับว่าคุณฟลุ๊กนั้นมีบทบาทเหนือกว่า
หัวหน้าภูมิสอนตามคำกล่าวของซีเก้จริงหรือเปล่า
ซึ่งเขาลุกมาสั่งการสองครั้งคือนาทีที่สี่สิบเอ็ดในช่วงที่ทีมโดนกดดันหนัก
แล้วก็อีกครั้งในช่วงทดเจ็บครึ่งหลังเนื่องจากว่าทีมกำลังจะแพ้
ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าจะช่วยทีมได้แค่ไหนแต่เมื่อทีมนั้นตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้น
คงอยู่เฉยไม่ได้เพราะว่าเขาก็รักสโมสรเช่นเดียวกับแฟนบอลทุกคนครับ